ไปดูเหตุการณ์หึงโหดที่จังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
หนุ่มคนหนึ่งหึงโหดแล้วก็จะบอกว่าโหดจริงนะคะ

หลังจากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำมันตีไปที่ร่างกายแฟนสาว
แล้วใช้ไฟแชคจุดไฟเผาทั้งเป็น
ตอนนี้อาการสาหัสมากเลยนะคะ
โคม่านะคะแต่ยังให้การกับเราได้
คุยกับเราได้ด้วยวิธีการพยักหน้าค่ะ

เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
คือตำรวจโรงพักแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซา
เขาได้รับแจ้งบอกว่าไปพบนางสาวเออายุสามสิบห้าปี
ถูกไฟเผาอาการสาหัส
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณข้างถนนวัดคลองสองอำเภอแปลงยาว
ก็เลยเนี่ยค่ะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแบบนี้นะ
จากการสอบถามญาติของผู้บาดเจ็บเนี่ยเบื้องต้นทราบว่า
ผู้บาดเจ็บมีลูกหนึ่งคน
จากนั้นก็เลิกรากับพ่อของลูก
แล้วก็มาคบหากับแฟนใหม่สักระยะหนึ่งแล้ว
แล้วมีปากเสียงกันมาโดยตลอด
คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการหึงหวง
ดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อยนะคะ
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็อาการสาหัสนะคะ
ได้แต่ใช้วิธีการพยักหน้าเพื่อสื่อสารนะคะ
เมย์ น้องมันทำอะไรแกมั่งมันตบมันต่อยแกใช่ไหม
แล้วมันจุดไฟเผาแกด้วยใช่ไหม

มันเตรียมมีดกับน้ำมันมาใช่ไหมเมย์

แต่ตอนที่แกทะเลาะกับมันมันไปหยิบมีดกับน้ำมันมาจากที่ไหน

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจโรงพักแปลงยาวสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ก็คืออย่างที่สันนิษฐานกันไว้ตั้งแต่เบื้องต้น

ก็จริงนะคะชื่อว่านายสงกรานชัยโยอายุสามสิบปี
จับได้ที่บ้านพักในตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวค่ะ
ทีนี้นายสงการอ้างบอกว่าช่วงเกิดเหตุสักประมาณตี๒
ได้บังคับแฟนสาวขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อไปตกลงปัญหาหัวใจ
แฟนสาวเนี่ยนั่งข้างหน้าตัวเองนั่งเป็นคนขับโอบหลังไว้ แล้วก็ขณะนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยพอไปถึงจุด
ป้าของแฟนสาวทั้งคู่เนี่ยจอดรถลงมานะคะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงเลยด้วยความโมโห
ถอดกระจกรถจักรยานยนต์ด้านขวาแล้วก็ตีไปที่แฟนสาว
ที่ศีรษะแล้วก็ลำตัวโหดไหมทั้งคู่เนี่ยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันค่ะ
จนกระทั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มลงจากนั้นตนเองก็คือนายสงกรานเนี่ย
ก็ไปจับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมามาตั้งนะคะ
เปิดเบาะเลยค่ะแล้วหยิบผ้าที่อยู่ใต้เบาะเนี่ย พร้อมกับเปิดฝาถังน้ำมัน
แล้วเอาผ้าที่หยิบมาไปชุบน้ำมันในถัง
นำผ้านั้นที่โชคไปด้วยน้ำมันนะมาฟาดตามตัวแฟนสาว
จนกระทั่งแฟนสาวเนี่ยก็เปื้อนด้วยน้ำมัน
แล้วไปหยิบไฟแชคมาค่ะมาจุดไฟเผาจนแฟนสาวเนี่ยไฟลุกท่วมตัวเลยนะคะ
แล้วก็รีบวิ่งไปหาป้าไปขอความช่วยเหลือ
ป้าก็รีบโทรเรียกกู้ภัยมาให้การช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
แต่เอาล่ะถึงแม้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนายสงการจะบอกแบบนี้นะคะ
ตำรวจเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อตามคำให้การ
ตำรวจเชื่อว่าไอ้ลักษณะแบบนี้น่าจะมีการเตรียมการมาเพื่อเผา
เบื้องต้นก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายสงกรานเนี่ย
ข้อหานักคือหนึ่งพยายามฆ่าโดยเจตนา
ทำให้เสียทรัพย์สามเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า
หลังจากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลฝากขังนะคะ